ติดตามกันต่อช่วงนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวคุณผู้ชม
ขณะที่เรากำลังจับตามองเรื่องของพายุปลาบึกกันอยู่
ซึ่งคาดว่าจะขึ้นฝั่งเมืองไทยเร็วสุดประมาณเที่ยงตรง
ช้าสุดประมาณสักหนึ่งทุ่มแต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกัน
วิธีการก่อตัวของพายุวิธีการก่อตัวของคลื่นสูงมันทำอย่างไร
ว่าวิธีการก่อตัวของมันเนี่ยหนักแค่ไหนและวิธีการหมุนตัวและม้วนตัวเข้าฝั่ง
ที่สร้างผลกระทบเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับนะฮะ
ก่อนที่พายุจะขึ้นฝั่งคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้
หรือว่าคลื่นสูงซัดฝั่งนะฮะก็คือเป็นการเคลื่อนตัวของพายุครับ
ความเร็วลมสักประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้คลื่นสูงสุดประมาณยี่สิบเมตรคุณผู้ชม
คิดสภาพดูนะยี่สิบเมตรเนี่ยมันเท่าความสูงของต้นสนแบบสูงสูงอะ
ต้นมะพร้าวที่มันแบบโตเต็มที่แล้วอะครับสูงมาก
สาเหตุของการเกิดพายุเพราะว่ามีความกดอากาศต่ำพาดผ่าน
ทำให้น้ำทะเลมีการยกตัวสูงขึ้นไป
พร้อมกับที่ลมเนี่ยมันถูกดึงขึ้นไปแล้วก็ซัดเข้าฝั่งแบบนี้นะฮะ
ในการก่อตัวทำให้เกิดคลื่นสูงซัดเข้าฝั่ง
ขึ้นหนักมากแล้วก็มีลมแรงด้วย
มันทำให้เกิดคลื่นยักษ์แล้วก็ซัดเข้าหาฝั่งนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปนะคะ
ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ
หลายคนยังจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย
เกิด storm surge หรือว่าคลื่นสูงซัดหาฝั่งที่แหลมตะลุมพุกในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเกิดจากพายุหมุนเข็ดร้อนแฮเรียสนะคะ
ความเร็วลมนะตอนนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คลื่นสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ซัดเข้าชายฝั่งไล่ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตถึง เก้าร้อยสิบเอ็ด คน
ศูนย์หาย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีก สองร้อยห้าสิบสอง คน
บ้านเรือนพังเสียหายไปทั้งหมด สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า หลังค่ะ
โดยเส้นทางที่พายุจะขึ้นฝั่งในครั้งนี้ปีนี้เนี่ยนะคะ
เป็นเส้นทางที่สองพายุเคยถล่มไทยมาก่อนในอดีตแล้วแล้วก็เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างด้วย
ลูกแรกก็คือทิศทางของพายุแฮเรียตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยแหละค่ะ
ส่วนลูกที่สองก็คือพายุลินดาในปี สองพันห้าร้อย
และปลาบึกนี้จะเป็นลูกที่สามแล้วนะคะที่เจาะขึ้นฝั่งอ่าวไทย
วันนี้ทิศทางใกล้เคียงกันก่อนที่จะลงอ่าวไทยแล้วข้ามไปมหาสมุทรอินเดียด้วยค่ะ